อย่างที่เมื่อสักครู่ขวัญได้บอกว่าให้ไปทำความรู้จักกับลินเซโลฮานใช่ไหม
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องไปทำความรู้จักเขา
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณค่ะทะเลภูเก็ตเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลย
เขาหอบครอบครัวกันไปกระเตงกันไปที่ภูเก็ต
แต่ครอบครัวนี้ไม่ได้โชว์ซิกแพคล่ำให้เรากรี๊ดอะไรนะ แต่ที่กรี๊ดเนี่ยคือเฮ้ย
ไปสนิทกันตอนไหนกับลินเซโลฮาน
ลินเซมาเล่นกับน้องดีแลนด์ด้วยนะคะเอองงนะว่าเขาไปรู้จักกันได้ยังไงค่ะ
อะเป็นไงมาไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะสาวลีเดียเนี่ยก็พาเที่ยวชมความงามของทะเลไทย
ดังอย่างหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บก็เฉลยคำตอบว่าสองสาวเนี่ยเขาไปรู้จักกัน
ตอนที่ลีเดียค่ะเข้าไปเกาะฟรอนต์โรชมแฟชั่นโชว์ระดับโลกที่มิลานแฟชั่นวีคนี่

ก็มีเพื่อนของลีเดียนี่แหละสนิทกับลินเซ
ก็เลยแนะนำให้ทั้งคู่เออมารู้จักกันดีกว่า
แล้วพอคุยไปคุยมาสไตล์เด็กฝรั่งไงคุณ

สาวลีเดียก็เลยเอ่ยปากชวนซุปตาระดับโลก

ปุ๊บลินเซตอบตกลงจ้า
แล้วเธอก็บินมาภูเก็ตแฮปฟันกันเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ

หลายคนตะลึงนะว่าซุปตาระดับฮอลลีวูด

ไม่ได้แบบมาแบบกับกาดอะไรเยอะแยะแต่มาอยู่กับครอบครัวคุณลีเดีย

ลีเดียเป็นเด็กอนาชาติไงก็ไม่แปลก